เรามาดูอุบัติเหตุเรื่องนี้กันนะครับเพราะว่าพยาบาลสาวขับรถเก๋งมา
ปรากฏถูกรถกระบะเฉียวชนจนรถของเธอนะคุณนะเสียหลักไปฟาดกับเสาไฟฟ้า
จนเป็นเหตุให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่นะครับให้คุณผู้ชมดูนะ
รถคันนี้ของพยาบาลสาวฟาดเข้าเต็มกับเสาไฟฟ้า
และเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นสภาพของรถเก๋งของพยาบาลสาวคันนี้

คือนี่คุณดูสิฟาดกลางคันเลยนะฮะ
และทำให้เธอบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนต้นเหตุเมื่อกี้เราเห็นในคลิปเหมือนกัน
เก๋งเขาเสียหลักชนเข้ากับเสาไฟฟ้า

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณตรงข้ามวัดหนองแช่แว่น
ที่ถนนสุขประยูนตำบลมาโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
พยาบาลสาวได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายนะครับ
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดนี่ชัดเจนเลยนะฮะ
แล้วก็ดูทั้งกล้องวงจรปิดตามถนนและของบ้านหลังหนึ่ง

อีกส่วนหนึ่งได้มาจากกล้องหน้ารถของประชาชน
คุณผู้ชมดูไปตามกันนี่ฮะจับภาพได้นะครับ
ขณะที่รถกระบะแต่งซิ่งคันนี้คุณควันดำปีเลย
อันนี้คือก่อเหตุเฉียวชนแล้วนะ
รถเขาก็เสียหายเห็นไหมข้างหน้ายุบไปส่วนหนึ่ง
แต่เขาขับหนีครับมุ่งหน้าไปอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ป้ายทะเบียนไม่ทันแล้วฮะเพราะขับเร็วด้วย
และอย่างควันดำเนี่ยมันบังป้ายทะเบียนเอาไว้นะฮะ
ตำรวจสพพานทองตรวจสอบวงจรปิดอย่างละเอียดนะครับ
มีสติ๊กเกอร์คาดดำที่กระโปรงหน้าและฝาท้ายรถ
และอย่างที่บอกว่ากระโปรงหน้าสภาพพังนะฮะ
หลังเกิดเหตุหลบหนีไปทางอำเภอพนัฐนิคมอย่างรวดเร็วนะครับ
อย่างที่บอกไปเหตุการณ์นี้คือมันเกิดขึ้นมา สองสาม วันแล้วนะฮะ
ตั้งแต่คืนวันที่ขออภัยฮะเย็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
แล้วก็ทีนี้ต้องดูเป็นทีละรายไปนะ
ก็คือเรื่องของพยาบาลสาวที่บาดเจ็บกับ
เรื่องของคนขับรถกระบะต้นเหตุคันนี้นะครับ
ก็นางสาวดวงพรธรรมนิติเวศอายุสามสิบสี่ปี
ชาวอำเภอพนัฐนิคมซึ่งเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลบ้านบึงที่บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ขาข้างซ้ายมีแผลชะกันขนาดใหญ่แขนขวาหักศีรษะแตกนะครับ
ซึ่งขณะนี้อยู่ในการดูแลรักษาของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ส่วนชาวบ้านในระแวกที่เกิดเหตุบอกว่าหลังเกิดเหตุ
บนถนนก็ดับทั้งเส้นแล้วครับเพราะว่าฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้า
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องเข้ามาซ่อมแซม
ใช้เวลาในการซ่อมแซมคุณตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะครับ
ส่วนกรณีของคนขับรถกระบะต้นเหตุคันนี้

เพราะว่าร้อยตำรวจเอกจาบรึกโพทองรองสาวสอบสวนสพพานทอง

เปิดเผยข้อมูลบอกว่าเมื่อวานนี้นะเวลาบ่ายสองเนี่ย
เจ้าของรถกระบะแต่งซิ่งคันนี้นะฮะ
ย่องครับย่องคุณต้องใช้ย่อง
ย่องแล้วเดินทางมามอบตัวที่สพทอง
พร้อมกับขับรถกระบะคันเกิดเหตุมานะครับ
คนขับสารภาพบอกว่าขับรถตามหลังคันเก๋งคันนี้
พอถึงที่เกิดเหตุเป็นจุดยูเทิร์น
แล้วก็เป็นช่องทางเลนที่เหลือสามเลนเนี่ย
มันเบียดมันแคบลงเหลือสองเลน
รถคู่กรณีคือรถของพยาบาลเบี่ยงเล็กน้อย
ทีนี้ครับเขาขับรถกระบะมาด้วยความเร็ว
หลบไม่ทันฮะเบรกไม่ทันครับ
พุ่งชนเข้าเต็มแรงและด้วยความตกใจ

ทำให้ขับหนีกลับบ้านไปตั้งตัวก่อนนะฮะ
แต่ทีนี้ต่อมาก็ได้มีการโทรหาประกัน

แล้วก็มามอบตัวคนเดียวเขายืนยันบอกว่า
ตอนขับนะเขาไม่ได้มีอาการมึนเมานะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท

และมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
รวมถึงขับรถหลบหนีไม่แจ้งเหตุด้วย
นี่คืออัปเดตล่าสุดนะฮะ